ลาด จันทร์แล้วตัด เข้าไปใน ถนน รัชดา ถนนจันทน์ใกล้ ปาก ซอย
เษก ห้า ยี่สิบห้า ตัดเข้าไปยังถนน รัชดาภิเษกแล้วเลี้ยวซ้าย

ให้เราไปเหรอ
ไปไป ไปทางนี้แม่
นี่ละ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสาธุประดิษฐ์

ไม่รู้มันปาดหน้าผมมันมันว่าผมอะ
อย่าใช้กำลังพี่อย่าอย่าใช้กำลัง
อ๊ออ๋อนี่นี่นี่นี่นี่